แต่คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเรียนสายปัญญา

เกิดขึ้นในช่วงสายที่ผ่านมา
ตอนนี้โอ้โหทางโรงเรียนก็โอละหมาเหมือนกัน

หรือว่าเป็นครูฝึกสอนนะครับ
ที่ติดอยู่ด้านบนคุณ
ถูกช่วยลงมาได้ดูหน้ากากอนามัยสิฮะ
ดำปิดปีเลยเพราะว่าควันทั้งนั้นเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเก้าโมงกว่านะครับ
ที่โรงเรียนสายปัญญาถนนกรุงเกษม
เขตป้อมปราบศัตรูภายกรุงเทพมหานครนะฮะ

พบกลุ่มควันที่ชั้นหกอาคารหกนะครับที่ห้องดนตรีไทยนะครับ

แล้วก็รีบฉีดน้ำระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ

คือห้องของนักเรียนนาตสินก็จะมีเสียงพ่อแก่
และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีครูบาอาจารย์มีเทพต่าง
ที่ต้องจุดทูบจุดเทียนบูชาศักระนะฮะ
ทีนี้น้องเขาก็จุดทูบจุดเทียนบูชาไว้แบบนั้น
ก่อนจะมาลงมาฟังเทศมหาชาติที่ชั้นห้าของอาคารเดียวกันนี่แหละครับ
กระทั่งเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีมันมีสัญญาณเตือนเหตุเพลิงไหม้
ครูและนักเรียนได้ปฏิบัติตามขั้นตอนเผชิญเหตุนะคุณนะ
ก่อนหน้านั้นมีการซ้อมกันอยู่แล้วก็ต้องวิ่งลงจากอาคารทั้งหมดคุณ

ต้องมารวมตัวกันอยู่ที่สนามบาสตรงนี้นะฮะ

เพราะว่านักเรียนไม่ได้ติดค้างอยู่ในห้องที่ถูกเพลิงไหม้
แต่มีครูฝึกสอนติดค้างอยู่ในห้องที่เกิดเพลิงไหม้
ครูคนอื่นพยายามเข้าไปช่วย
จนกระทั่งต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนะฮะ
เด็กบอกว่าสงสัยครูฝึกสอนซึ่งเป็นครูนิสิตผู้หญิงเนี่ย

เป็นห่วงเครื่องดนตรีไทยว่าจะเกิดไฟไหม้
ก็เลยต้องเข้าไปเปิดหน้าต่างระบายควันระบายไฟ
แล้วครูที่ฝึกสอนก็กลัวไงว่าจะมีเด็กติดอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เธอก็เลยติดอยู่ตรงระเบียงข้างนอกฟังเสียงครูที่ไปช่วย
แล้วก็เด็กนักเรียนที่เล่าเหตุการณ์ประทึกให้ฟังนะฮะ

เป็นห้องต้นเพลิงเนี่ยแหละฮะที่แกติดอยู่

ห้องมันเป็นห้องดนตรีไทยครับห้องไม่อะไรฟังต้นตรีไทยครับติดอยู่ข้างหลัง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
ทีนี้ครูนิสิตก็เลยเดินขึ้นไป ตอนแรกเลยก็มีครู ครูครูสอน
นี่แหละฮะเด็กก็บอกถึงเหตุระทึกนี้นะฮะ

แม้ว่าจะระงับเหตุเพลิงไหม้ได้แล้วนะฮะ
อันนี้เป็นที่หนึ่งก็คือที่โรงเรียนสายปัญญา

ใช่ค่ะก็คือที่โรงเรียนพระยาประเสริฐ
สุนทราสัยกระจ่างสิงหเสนีนะคะ
อยู่ที่ซอยลาดพร้าว เก้าสิบสี่ แถวๆวังทองหลางอะค่ะ

แล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยหัวหมาก
ไปถึงที่เกิดเหตุเมื่อตอนสายที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งไฟไหม้เนี่ยเป็นอาคารสี่ชั้น
มีกลุ่มควันที่ชั้นสองอยู่ในห้องคอมค่ะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ก็ต้องรอตรวจสอบสาเหตุต่อไป
กลายเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้โรงเรียนในกรุงเทพเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
เพราะว่าเหตุที่คุณอาริยาเล่าให้ฟังเนี่ย
ทางศูนย์วิทยุพระรามเก้าเขารายงานเข้ามาด้วยนะฮะ เออนะครับ ใช่ค่ะ

คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุเพลิงไหม้โรงเรียนสองแห่ง
ในเช้าวันนี้นะครับ